พาไปที่อีกหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเดินทางไปในช่วงสงกรานเลย
ก็คือเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติก็ชอบไปกันมากนะคะ ครับ
เล่นน้ำที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าสนุกจริง
บอกว่าคนออกมาแน่นคู่เมืองแล้วแล้วก็รวมถึงที่ประตูท่าแพ้ด้วย
นอกจากเล่นน้ำแล้วเนี่ยเขาก็มีการร่วมส่งน้ำพระพุทธศิหิงที่วัดพระสิงห์ด้วยนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศกันเลยค่ะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นแล้ว
คุณพัชรวรินพัชรปภานันรายงานมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
บรรยากาศช่วงค่ำที่วัดพระสิงห์นะคะมีพุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะ
เดินทางเข้ามาส่งน้ำพระพุทธศรีหิงพระคู่บ้านคู่เมืองกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
บก แล้วก็แห่ไปรอบตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนนั้นได้ส่งน้ำพระเนื่องในวันสงกรานต์ค่ะ บรรยากาศที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามาส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์พระคู่บ้านคู่เมืองกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง

วันปีใหม่ไทยวันนี้อธิษฐานขอพรกับพระ ยังไงบ้างคะ ค่ะ ก็
ขอให้ครอบครัวค่ะอยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยนะคะเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย
อวยพรคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ค่ะ อ่า
เนื่องจากเทศกาลสงการนะคะ
ก็ขอให้ทุกคน เอ่อ ยังไงเดียร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
แล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ
ย้อนกลับไปดูบรรยากาศเทศกาลสงกรานตลอดทั้งวันกันอีกครั้งนะคะ
ตลอดทั้งวันบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
มีประชาชนชาวเชียงใหม่ แล้วก็ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาติมาร่วมเล่นน้ำ
ที่บริเวณรอบคูเมืองกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดตลอดทั้งวันค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่รอบคูเมืองมีประชาชนออกมาเล่นสัตว์น้ำ รวมไปถึงประชาชนที่ขึ้นบนรถกระบะเล่นน้ำโดยรอบตัวเมืองเชียงใหม่กันอย่างสนุกสนาน
จนการจราจรติดขัดอย่างมากนะคะ ส่วนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างมาตั้งร้านขายของรอบคูเมือง
เพื่อจำหน่ายอุปกรณ์เล่นน้ำสงกราน ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำ ถังน้ำ น้ำแข็งและซองพลาสติกกันน้ำ
แล้วก็ผู้ที่ลงไปตักน้ำคูเมืองมาเล่นน้ำสงกรานนะคะทาง
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำลูกบอลสีขาวขึงกับเชือกเป็นแนวยาว
เพื่อกำหนดขอบเขตในการลงไปตักน้ำบริเวณคู่เมือง
พร้อมติดป้ายเตือนจุดน้ำลึกเพื่อความปลอดภัยค่ะ

ทางวัดพระสิงห์ค่ะก็ยังคงเปิดให้ประชาชนนั้น
เข้ามาส่งน้ำพระพุทธศิหิงกันได้ตลอดทั้งวันนะคะ
แล้วก็จะเปิดให้ส่งน้ำได้จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ